ปอณัฐวุฒิแน่นอน ก็คนเนี้ยเรื่องรักเมียละที่หนึ่ง ทั้งหวงทั้งห่วงไล่ตามรีทัชรูป กลัวเมียคนสวยสุดที่ love จะไปเซ็ก
ตาหนุ่มๆที่ไหน ขอห่วงไว้คนเดียว ขนาดไอจงไอจีพี่แกยังมีหนึ่ง following เปิดไว้
ตามเมียจ้าแต่ล่าสุดเจอคลิปนี้เข้าไป
ชาวเน็ตขอกดปุ่มเอ๊ะอย่างไว
เฮ้ยนี่มันความในใจใช่ไหมเฮีย
เราสองคนอยู่ด้วยกันมา สิบห้า ปีแล้วค่ะ
ฮึฮึเสน่หาชั่วข้ามคืน
กลายเป็นความขมขื่นชั่วนิรันดร์
กลายเป็นความขมขื่นชั่วนิรันดร์

ด้วยเสียงหัวเราะแบบสะใจของพี่เอ๋
ที่แท้ก็คับเวอร์คลิปลิปซิงค์อะเนาะพ่อเนาะ
ใครจะกล้าเบื่อเมียจริงมั้ย